ตามความคืบหน้าคดีของน้องน้ำหวานนะครับ
น้องน้ำหวานนักศึกษาสาว
ซึ่งเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ

ช่วงปิดเทอมก็กลับบ้านที่หนองบัวลำพู

เพื่อนก็ชวนไปเที่ยวสถานบันเทิง
ก็ดื่มล่งดื่มเหล้าอะไรกัน

นะฮะหลังจากออกจากสถานบันเทิง
น้องน้ำหวานก็ขึ้นรถไปกับนายเอ็ม

การทำคดีในตอนแรกที่ไปเห็นศพ
ญาติญาติเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความ
กับมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

ก็ไล่เรียงให้ท่านฟังทุกวันอยู่แล้ว
วันนี้ญาติญาติก็มาร้องขอความเป็นธรรม
เพิ่มเติมนะครับที่มูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
โดยนางสาวหนูกันบุญน้อม

เดินทางมาพบคุณปวีนาหงษกุล

เพื่อนำเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้า

เพื่อใช้ในการส่งไปตรวจ

ตั้งแต่วันเกิดเหตุสิบเก้ากรกฎาคมจนถึงขณะนี้

มาเอาเสื้อผ้าของน้องน้ำหวานไปตรวจสอบเลย

ทางครอบครัวจะได้รับความยุติธรรมจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร
อีกทั้งยังพบความไม่ชอบมาพากล
จากการให้สัมภาษณ์ ทางโทรศัพท์ผ่านสื่อ
ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดหนองบุรมภูนายหนึ่ง
ที่ระบุว่าน้องน้ำหวานเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ

ทั้งที่น้องน้ำหวานกับนายเอ็มรู้จักกันก่อน

ส่วนประเด็นเสื้อผ้าที่กลับด้านและชุดชั้นในที่หายไป
ก็เป็นเทรนด์ยอดฮิตของวัยรุ่นยุคใหม่
ข้อได้จริงทั้งหมดนั้นแม่ของน้องน้ำหวานยืนยันว่าน้องน้ำหวานกับนายเอ็มไม่รู้จักกันนะฮะ
เพราะทั้งคู่อายุก็ห่างกันอยู่แล้ว
รวมทั้งจากการทำงานของตำรวจที่หนองบุรมภูทางครอบครัวมองว่ายังเป็นการทำงานที่ล่าช้า
และหากในช่วงสัปดาห์หน้าตำรวจยังไม่ตอบคำถามข้อสงสัยเหล่านี้
จะไปร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ตำรวจสอบสวนกลางเข้ามาทำคดีนี้แทนตำรวจหนองบุรมภู
เพราะตอนนี้แม่ไม่ได้ติดใจเรื่องการถูกข่มขืนแล้ว
แต่สิ่งที่อยากรู้ก็คือน้องน้ำหวานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริงหรือไม่
เพราะจากสภาพศพแล้วก็ท่านอนเสียชีวิตในรถ
มันขัดกับคำตอบของเจ้าหน้าที่
ยืนยันว่าจะไม่เผาศพน้องน้ำหวานจนกว่าความสงสัยทั้งหมดนี้จะคลี่คลาย

ครอบครัวก็คงจะสู้ต่อไป
แล้วก็มั่นใจว่าท่านต้องพาเราขึ้นไปที่

ถึงยังไงเรื่องเบื้องต้นก็ต้องมีการตรวจ
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนอย่างเราไม่มีความรู้
ทุกท่านที่มีความรู้ที่มาตรวจ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ลงพื้นที่หรือว่ายังไง
ก็คือต้องแนะนำครอบครัวว่าเออเนี่ย

จะต้องอะไรคือทุกอย่างต้องบอกเรา
เพราะเราคือเราคือเสียใจอยู่นะ
เขาเสียใจเขาไม่มีแบบ

แต่ว่าตรงนั้นน่ะตรงนั้นก็คือบอกว่าเสียชีวิตแล้วนะ
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลจะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่

แล้วมีพี่ชายเขาคนเดียวเงินก็ไม่มี
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาไปบ้านก็ได้

ก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า
หลังจากที่ได้ไปดูสถานที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุจริง

ก็ทำให้รู้ว่าคดีนี้มันไม่ชอบมาพากลนะคะ
แล้วก็ตำรวจดำเนินการล่าช้าด้วยนะคะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการสอบปากคำ

จำลองเหตุการณ์โดยตำรวจตอนนี้เนี่ย

น้องน้ำหวานถูกมอมเหล้าทำให้ขาดสติ

แต่การเสียชีวิตมาจากอุบัติเหตุ
ในเอ็มหลับในขับรถเสียหลักไปชนต้นไม้
ดังนั้นถ้าตำรวจไม่คลี่คลายข้อสงสัยให้เนี่ย
หรือว่าจะมีแผนดำเนินการต่อไปแบบชัดแบบ

จากโรงพยาบาลในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยพ่อแม่ของน้องน้ำหวานส่งตรวจ
ก็จะสามารถเดี๋ยวรอก่อนว่าจะมีการกำหนดแผนยังไง

ถ้าหากว่าตำรวจยังล่าช้าอยู่นะคะ ครับ ตำรวจบอกว่าขณะนี้กำลังดำเนินการกองพิสูจน์หลักฐานจะพิสูจน์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็รอแต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งช้ามาก งั้นต้องขอบอกว่าช้าจริงๆแม้แต่กางเกง ของน้องใช่ไหมอันนี้กางเกงอะไร

ที่ทางครอบครัวของน้องน้ำหวานติดใจสงสัย

ทำไมถึงไม่มีการส่งไปชนะสูตรตั้งแต่แรก

คนต่างจังหวัดนะคะเขาไม่รู้เรื่องกฎหมายนะคะ

พอเจอศพไปที่จุดเกิดเหตุแล้วต้องยังไง
ทำยังไงกันต่อไม่มีใครให้คำแนะนำ
ในการดำเนินการก็เลยบอกกับตำรวจว่า
ถ้าน้องน้ำหวานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจริง

พ่อแม่ก็กลัวไงคะว่าถ้าตำรวจ

ครอบครัวก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องตรวจก็ได้
ไม่มีสตังค์ไม่อยากจะทำอะไร
ให้มันหลายขั้นตอนแต่ประเด็นก็คือ

ควรจะบอกว่าอันนี้มันผิดสังเกตนะ

ทางครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาเลยค่ะ

การตำรวจภูทรจังหวัดหนองบุรมภูเนี่ยบอกว่า ก็ยอมรับว่า
ตำรวจทำงานไม่ถี่ถ้วนตรงนั้นเพราะเห็นว่าทางญาติก็ไม่ติดใจ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรเบื้องต้นแล้วพบว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
พอถามญาติญาติไม่ติดใจก็เลยอยากจะช่วยอำนวยความสะดวก
จะได้มีศพรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลเร็วอะไรประมาณอย่างนี้
นะแม่
น้าชายของน้องน้ำหวานนะครับ
น้าชายของน้องน้ำหวานบอกว่า ข้อพิรุษการเสียชีวิตของหลานสาวเนี่ยมันมีหลายส่วน
ส่วนแรกก็คือรูปภาพที่เกิดเหตุจากคนที่ถ่ายบางส่วนเนี่ยได้หายไป
ต่อมาคราบเลือดที่ติดอยู่ที่แขนที่ติดอยู่ที่แขนด้านขวาของหลานสาว
ไม่รู้ว่าเป็นของใครเนื่องจากตรวจดูตามร่างกาย
บริเวณที่พบเลือดไม่พบบาดแผล
กรณีคอหักหากเกิดจากรถชนจริงก็น่าจะหักไปทางด้านหน้า
แล้วก็มีรอยช้ำที่ใบหน้าหรือศีรษะด้านหน้า
แต่สภาพศพพบว่าคอหักบิดไปทางด้านขวา
รวมถึงร่างกายของหลานสาวที่ประสบอุบัติเหตุไม่พบบาดแผล
มีเพียงรอยช้ำขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ชัดเจนเท่านั้น
ขณะที่ประเด็นการใส่กางเกงกลับด้าน
คิดว่าการใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงในเวลากลางคืน
ต่อให้มองไม่เห็นก็สามารถใช้มือจับ
หรือว่ารูปกางเกงว่าเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังได้
เพราะฉะนั้นน้าชายบอกว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะมีการใส่กลับด้านได้ง่าย
แล้วซิปกางเกงที่ไม่ได้รูดก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้
เพราะเชื่อว่าหลานสาวต้องใส่กางเกงชั้นใน
เพราะหากไม่ใส่กางเกงมันต้องมีการเสียดสีกับอวัยวะเพศ
สำหรับในเอ็มทางครอบครัวของน้องน้ำหวานยืนยันว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ
แต่เคยได้คุยคุยกับนายเอ็มหลังเกิดเหตุ
ซึ่งนายเอ็มนั้นมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าได้ออกจากผับมากับน้ำหวานแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
ไม่ได้มีการล่วงเกินแต่อย่างใด
แต่ต่อมาพอมาสอบสวนด้วยตำรวจ
เอ็มกลับบอกว่าได้มีการพาน้ำหวานไปมีเพศสัมพันธ์ด้วยกัน

คือต้องให้ตรวจร่างกายร่องรอยต่างก่อนถึงจะจำนวนต่อหลักฐาน
แล้วถึงออกมายอมรับนะครับ
ซึ่งการออกมายอมรับแบบนี้เนี่ยทางญาติมองว่านายเอ็มอาจจะมองว่า
อาจจะทำให้โทษเบาลงก็เลยยอมรับ

บอกว่ารู้สึกล่าช้าเพราะหากทางญาติไม่ได้ไปตามตัวเพื่อน
หรือผู้อยู่ในเหตุการณ์มาให้ตำรวจสอบปากคำ
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะตามมาสอบปากคำหรือไม่
สุดท้ายแล้วอยากให้ทางผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาช่วยดูแลเรื่องคดีนี้
ช่วยมาตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวด้วย
ตำรวจภูทรจังหวัดหนองบุรมภูบอกว่า
ถ้าทางครอบครัวของน้องน้ำหวานจะไปร้องเรียนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทางตำรวจหนองบุรมภูก็พร้อมนะครับที่จะนำรายละเอียดหรือว่าข้อมูลต่าง

เนื่องจากขณะนี้พนักงานสอบสวนก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานไว้มากแล้ว
ท่านก็ยังบอกว่า
คดีมีความคืบหน้ารวบรวมหลักฐานไว้มากแล้ว

แต่ทำไมญาติเขาต้องวิ่งไปนู่นไปนี่ไปร้องนู่นร้องนี่

คุณปวีนายังบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องดูว่าจะต้องวิ่งไปไหนต่อ
ให้ทางไหนช่วยต่อเพิ่มเติมเพราะว่ามันช้าจริง

นะคะมาดูคดีน้องหญิงค่ะเราก็ตามเรื่องนี้มาต่อเนื่องนะคะ
คุณผู้ชมก็ได้ฟังความคืบหน้าจากเราแทบทุกคืน
คือน้องหญิงก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อนผู้หญิงที่ชื่อว่าเป็ด
ที่บางปะอินจังหวัดพระนครศรียุธยา
มีผู้ชายไปด้วยอีกสองคนก็คือแฟนเป็ดที่ชื่อว่าท็อป
ก็มีน้องชายไปที่ชื่อว่าอ๊อฟนะคะ

น้องหญิงจำใจต้องกลับกับในออฟ
ก็คือนั่งรถเทรลเลอร์ไปกับในออฟในออฟขับ
ออฟบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถ

ตัวเป็ดกับในออฟเนี่ยตอนนี้ถูกดำเนินคดีอยู่
ออฟนี่โดนแจ้งข้อหานักก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
อย่างที่บอกว่าตอนนี้รอผลการชนะสูตรศพของน้องหญิง
ถ้าผลการชนะสูตรออกมามันน่าจะคลี่คลายไปได้ในระดับหนึ่ง
ผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องของกางเกงชั้นในของน้องหญิงที่หายไป

อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาก็ตามเรื่องนี้ให้เขาก็ช่วยทางครอบครัวของน้องหญิงนะคะ

วันนี้ไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจกองปราบ
เกี่ยวกับเรื่องของกางเกงชั้นในของน้องหญิงที่หายไป
อัจฉริยะบอกว่าไปให้ปากคำเพิ่มเติม
เกี่ยวกับโรงพยาบาลการุณเวศค่ะ
เจตนาทำลายวัตถุพยานสำคัญ
ก็คือกางเกงในของน้องหญิงผู้เสียชีวิต
น้องหญิงหรือนางสาวนารีการยาวิราช

โดยประสานกับพนักงานสอบสวนให้เตรียมขอหมายสาร
เพื่อจะไปขอดูกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลค่ะ

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อให้ตรวจสอบว่าสิ่งที่ทางโรงพยาบาลทำเนี่ย
มันถูกต้องตามระเบียบของสถานพยาบาลหรือเปล่า
รวมถึงให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ห้องฉุกเฉินด้วย
เพื่อนำทรัพย์สินของน้องหญิงที่ศูนย์หายไปเนี่ยเอามาคืน
อัจฉริยะบอกว่าจากหลักฐานที่มี
เนี่ยค่ะเอาผิดโรงพยาบาลการุณเวทได้อยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยตามที่โรงพยาบาลแถลงเนี่ย

ไม่ได้มีการนำกางเกงชั้นในของน้องหญิงใส่ถุงจริง
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกองปราบก็เตรียมขอหมาย

และให้ทางสำนักงานประกันสังคมร่วมกับทางจังหวัดพระนครศรียุธยา
ตรวจดูสถานพยาบาลแห่งนี้ก็จะรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดค่ะ
อกจากนี้ประเด็นสำคัญก็คือนายอัจฉริยะบอกว่า
ผลการชนะสูตรพลิกศพของน้องหญิงออกมาแล้วนะคะ

ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะไม่เจอดีเอนเอของในออฟ
ตอนนี้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งกำลังสอบปากคำแพทย์นิติเวชอยู่นะคะ
ถึงแม้ไม่มีร่องรอยการต่อสู้บนรถเทรลเลอร์
แต่เป็ดเพื่อนของน้องหญิงอะค่ะ
นางสาวสิรินาทรอบรำอายุสิบแปดปีที่ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ย
ให้การกับตำรวจล่าสุดนี้เองเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
บอกว่าอ๊อฟน่าจะเป็นคนฆ่าน้องหญิง

แล้วก็เชื่อว่าน้องหญิงไม่ได้กระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์เอง
แต่ว่าในออฟยังไม่ยอมรับสารภาพค่ะ

เนี่ยค่ะแล้วนายอัจฉริยะบอกว่าหลังจากนี้นะคะ

นะคะในส่วนของการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่จะมีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
กำหนดชาปนกิจศพ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
ทีนี้ทางผู้มนุยการสำนักนิติวิทยาศาสตร์
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในแพทย์สุระนรงศรีสุวรรณ
ซึ่งเป็นคนชนะสูตรศพน้องหญิงนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากที่
สอบปากคำกับทางตำรวจนานกว่าสองชั่วโมง
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าน้องหญิงเสียชีวิต ยี่สิบ กรกฎาคม
นำศพมาจากโรงพยาบาลปฐุมธานี
ส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

แล้วก็วันนี้ทางตำรวจที่ปฐุมธานี
ก็มารับรายงานฉบับสมบูรณ์ไปแล้ว

ก็จะมีการส่งสำนวนฉบับสมบูรณ์นี้
ให้ทางสพบังปะอินทางจังหวัดพระนครศรียุธยา

เพื่อที่จะดำเนินคดีทางอาญาต่อไป
ทีนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกวารินรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

เพราะว่านักข่าวก็พยายามจะถามต่อว่าได้รับรายงานผลชนสูตรฉบับสมบูรณ์แล้วเป็นอะไรยังไงบ้าง
ท่านก็ตอบเพียงสั้นว่าได้รับเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะนำไปประกอบสำนวนคดีอาญาที่สพบังปะอิน
คาดว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ
ส่วนรายละเอียดผลการชนะสูตรยังไม่เปิดเผย
ให้ไปสอบถามทางผู้บังคับบัญชานะคะ อืม